สำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ตำรวจยังคงปิดล้อมบ้านหลังนี้อยู่
ผ่านมากว่า ยี่สิบหก ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ
กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะคุณสุชาดาสิริคง
รายงานมาจากที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะกลับมาดูบรรยากาศที่จุดเกิดเหตุ
บ้านเกิดเหตุกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังปิดล้อมอยู่
และขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ใช้ไมโครโฟนนะคะเพื่อที่จะพูดคุยเจรจา
เกลี้ยกล่อมกับทางลุงเที่ยงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟเนื่องจากในจุดจุดนี้
เป็นอันตรายต่อไฟนะคะเนื่องจากลุงเทพอาจจะมองเห็นดิฉันได้
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงแล้วก็แพนกล้องไปทางฝั่งนี้นะคะ
เรามาด้วยเจตนาดีนะครับลุงอยากให้ลุงลงมานะครับ ลงมาคุยกันข้างล่างนะครับ
กินข้าวกินปลา อย่าทำร้ายตัวเองเลยครับไม่มีมันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกเลย
กินข้าวกินปลานะ
ลูกหลานยังมีที่จะต้อง เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่นะฮะลุง
ชีวิตยังต้องเดินไปอีกไกลลุงเนาะ

ที่เคยพูดคุยที่เคยพบปะกับคุณลุงเทียบมาก่อน
พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเจรจาให้คุณลุงมอบตัวนะคะ
ซึ่งต้องบอกค่ะว่าตลอดทั้งวันมีการสับเปลี่ยน
ทั้งตำรวจคนสนิท รวมถึงลูกชายนะคะที่เข้ามาพยายามที่จะนำข้าวนำน้ำไปให้พ่อ
แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกปฏิเสธนะคะโดยที่ไม่ได้โต้ตอบหรือตอบอะไรกับลูกชายเลย
ซึ่งเมื่อช่วงเวลาประมาณสามทุ่มที่ผ่านมานี้นะคะ
ผู้กองที่ชื่อว่าผู้กองก่อนนะคะได้พูดคุยเจรจากับทางลุงเทียบซึ่งทางลุงเทียบเองเนี่ยมีการโต้ตอบกลับมาหนึ่งคำเป็นคำว่ากลับไปเถอะ
นั่นคือการโต้ตอบครั้งเดียว ส่วนที่เหลือนั้นเป็นการแสดงท่าทีต่างๆ โดยการนำปืนลูกซองยาวนะคะโผล่ออกมาจากหน้าประตูหน้าต่าง

ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คำถามที่พยายามเกลี้ยกล่อมเจรจาจะเป็นคำถามว่ากินข้าวหรือยัง เนื่องจากลุงเทียบเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานที่เกิดเหตุนะคะ ลุงเทียบยังไม่ได้กินข้าวเลย รวมถึงกับลุงเทียบเองเนี่ยอายุ แปดสิบเอ็ด ปี อายุมากแล้ว มีโรคประจำตัว โรคเบาหวาน โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะฉะนั้นต้องกินยากินอาหาร กินน้ำ
ไม่งั้นจะเกิดอาการเพลีย รวมถึงคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะรู้กันดีว่าถ้าไม่ได้ทานข้าวอ่อนแรงเนี่ยจะจะรู้สึกสั่น กระสับกระส่ายสั่นไปทั้งตัวหิวข้าว แต่จนณขณะนี้ต้องบอกว่า ลุงเทียบดื้อไม่ยอมรับอาหารและน้ำดื่มจากเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด เนื่องจากกลัวว่าอาหารและน้ำดื่มนั้นจะมียานอนหลับยาสลบอยู่ด้วย
แต่จากการแต่จากการสอบถามกับทางญาตินะคะก็บอกเขาว่า ในตู้เย็นภายในบ้านมีอาหารมีน้ำดื่มอยู่ ซึ่งก็คาดว่าทาง ลุงเทียบเนี่ยน่าจะใช้ประทังชีวิตได้อยู่
ซึ่งขณะนี้นะคะทางญาติญาติเนี่ยก็เดินทางมาเพื่อที่จะเจรจากับลุงเทียบณขณะนี้มีลูกชายคนเล็กนะคะที่นอนเฝ้าพ่ออยู่ที่นี่
ซึ่งดิฉันพยายามที่จะเข้าไปพูดคุยแต่ก็ต้องบอกเขาว่าสภาพจิตใจตอนนี้ยังไม่พร้อมจึงขอที่จะอยู่เงียบเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับพ่อเป็นระยะเป็นระยะ
เนื่องจากทุกครั้งที่เข้าไปพ่อไม่สามารถพ่อไม่ยอมที่จะพูดคุยด้วยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่จุดเกิดเหตุบ้านเกิดเหตุที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ขอบคุณคุณสุชาดาสิริคงด้วยนะคะ ทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ก็หวังว่าจะคลี่คลายโดยเร็วด้วยนะคะ